เรามีกิจกรรมการออกกำลังกายแบบคู่
มาฝากคุณผู้ชมตามแบบฉบับของซุปตา

แม่ชมเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่พอ

แต่เรื่องความฟิตเนี่ยต้องยกให้แม่เหมือนกันนะคะ

ออกกำลังกายไปกับลูกบอล
โยนขึ้นโยนลงบิดตัวเกร็งหน้าท้อง

ค่ะจากแม่ชมคนสวยไปต่อที่นางเอกสาวคนสวยคนนี้ค่ะ

ออกกำลังกายแบบไม่เสียเวลาเปล่า

หยิบไม้ถูพื้นเป็นอุปกรณ์เสริมทำความสะอาดไปพร้อมกันเลยนะฮะ
คลิปนี้ที่สาวแพนเค้กเขาโพสต์ไว้น่ารักดีคุณผู้ชม
เพราะว่ามีน้องหมาสุดเลิฟเนี่ยมาคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อยู่ที่บ้านแม่บ้านพ่อบ้านทำตามกันได้หมดเลยนะคะ
หาอุปกรณ์ได้ง่ายจากที่บ้านที่สำคัญสุขภาพดี
แล้วบ้านคุณก็สะอาดด้วย แต่ว่าคลิปนี้
น้องหมาคือมองดูอยู่ว่าพี่แพนเค้กทำอะไร
ก็น่าจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายกับแม่หน่อยนะลูก
อนะคะถือว่าน่ารักดีนะคะ
มาดูนักร้องสาวอีกท่านหนึ่งนะคะนี่ตัวเล็กค่ะ
ฟาดจริงนะคะเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์แบบครบเครื่องจริงนะคะ

ล็กๆไม่ใหญ่ๆพี่ดาจัดให้เลยจ้ะเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบเหนือชั้นมากนี่ไง คือ คือนี่ต้องฝึกมาอย่างดีนะไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำนะคอ
โอ้โหตะลึงเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ ก็คือเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ เป็นส่วนหนึ่งของพลังปอดเขาที่ร้องเพลงเพราะๆ มันต้องแข็งแกร่งมากนะคะ
อยู่บ้านก็ออกกำลังกายกันได้นะคะ จะได้ไม่เบื่อค่ะ ใช่ จะได้ไม่อ้วนด้วย พอกักตัวเสร็จปุ๊บออกมาหุ่นเสียเลย ถูกต้อง ค่ะคุณผู้ชม